นอก็หล่อกระแทก นะคะ คนนี้ก็ดี
เดตกันหน่อยกำลังจะมีละครเรื่องใหม่แนวแบบว่าเป็นจอมยุทธนะ
ทะลุมิติออกมาเลยดวงใจจอมกระบี่ค่ะ
ไม่ธรรมดาเรื่องนี้หนุ่มไบร์ทเขาต้องต่อผมสีบลอนยาวลงมา
แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นสีนำโชคเขานะเอาจริงพอไบร์ททำสีอ่อนแบบนี้
หล่อขึ้นทำผมสีนี้ทรงนี้ไบร์ทบอกงานเข้ารัวเลย
ขนาดมาเล่นละครจอมยุทธ์เอ้ายังต้องย้อมผมเป็นสีบรอนทั้งหัว
คุณดูดิเนี่ยลุคนี้หล่อมากหวังอี้เทียน
ส่วนเรื่องงานแฟนซายนะคะแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับอย่างใกล้ชิด
เดี๋ยวจัดขึ้นนะฮะจัดขึ้นไปแล้ววันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
บอกว่าตั้งใจเซอร์วิสแฟนด้วยความจริงใจ
แบบว่าคุยกันตัวต่อตัวมองตาปิ๊งอะไรอย่างนี้นะคะ
แฟนคลับถามอะไรหนุ่มไบรท์ก็ตอบให้หมดเลย
ต่อให้เป็นคำถามล้วงลึกขนาดไหน
ไบร์ทบอกว่าผมตอบได้สบายเพราะว่าอะไร
แฟนคลับกับดาราก็คนเหมือนกัน
อยากให้มันรู้สึกว่ามันไกลกันระหว่างศิลปินกับแฟนคลับ

คำถามไหนที่ไบร์ทจะไม่ตอบ

โทษนะใส่แบบเสื้อกางเกงในสีอะไรก็ตอบ

มันไม่เห็นเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าน่าอาย

อะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นความจริงใจนะคะที่
ดาราเขามีต่อแฟนคลับเขาเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ขำๆไปเข้าใจ